เป็นเรื่องของการขอความช่วยเหลือ

เพราะว่าข่าวที่แชร์ในโซเชียลมีเดีย

ทุกคนก็จะได้ร่วมกันช่วยเหลือได้ร่วมกันบริจาคนะคะ
เป็นเรื่องราวของสองแม่ลูกใช้ชีวิตอย่างยากลำบากค่ะอาศัยอยู่
ในเพลิงเก่าๆ ตอนนี้ขาดแคลนอาหารประทังชีวิตนะข้าวสารก็ ครับ
ยังไม่มีเลยค่ะเรื่องนี้ถูกแชร์ในสังคมออนไลน์นะคะแล้ว
ว่ากระดาษเปื้อนหมึกได้โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความขอความช่วย
เหลือให้กับแม่ลูกคู่หนึ่งฐานะยากจนค่ะอาศัยอยู่ในเพลิงเก่า
เก่านะคะในตำบลอุสุอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากซึ่งเป็น
พื้นที่ธุรกันดาลหมู่บ้านห่างไกลค่ะไกล ยี่สิบสี่ กิโลเมตรบน
เส้นทางขึ้นเขาลงห้วยจากตำบลแม่อุสุไปยังหมู่บ้านเลอ
ตอโกรเป็นหมู่บ้านพี่น้องชาวไทยเชื้อสายกะเหลี่ยงการเดิน
ทาง หก ชั่วโมงค่ะถึงจะไปถึงนะคะใช้รถขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้น
ว่าช่วยแบ่งปันให้พวกเขาสองคนด้วยแค่ข้าวสารก็ยังดีใน
เพลิงเก่าๆหลังหนึ่งเจอแม่ลูกคู่หนึ่งลูกผู้ชายกำลัง
เรียนอยู่ปสองโดนพ่อทิ้งไว้กับคุณแม่ตั้งแต่เด็กฐานะ
ยากจนไม่ยากจนธรรมดา ยากจนมากมากบางวันไม่มีข้าวจะกินกับ
ข้าวก็ไม่มีแม่ต้องไปรับจ้างเพื่อเลี้ยงชีวิตทั้งสองเพจ
เชิญชวนผู้ใจบุญช่วยเหลือสิ่งของที่จำเป็นนะคะโดยสิ่งของ
ที่ต้องการที่สุดคือข้าวสารกับผงซักฟอกข้าวสารและผงซัก
ฟอกนะคะหรือจะเป็นเสื้อผ้ามือสองก็บริจาคมาได้เพื่อให้พวก
เขาได้ตั้งตัวในการเลี้ยงชีพโดยคุณผู้ชมสามารถร่ว
บริจาคได้นะคะ ชื่อที่อยู่ขึ้นตามหน้าจอแล้วนะคะ นางสาว
วรนุษย์สันติถนอมวงนะคะวงเล็บพี่แก้วนะคะอยู่ที่บ้านเลขที่
หมู่ที่สี่ตำบลแม่อูสุอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะคะ
โทรไปถามก่อนว่าจะบริจาคกันยังไงนะคะ ศูนย์ แปด ห้า หก ศูนย์ สี่ สาม ห้า สี่ สี่ โทรไปสอบ
ถามช่องทางกันก่อนน่าสงสารจริง ช่วยเหลือคนในสังคมกัน
หน่อยนะฮะข่าวเช้าของเราก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางใน
การร้องทุกข์และขอความช่วยเหลือมาได้เหมือนกันนะครับ